มาดูเรื่องของเสียงของสวสองร้อยห้าสิบเสียงกันหน่อย
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าหลายคนขึ้นมากเลยพอฟังข่าวแล้วเนี่ย
ทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะเราจะมาเช็คลิสต์เลย
คือถ้าเกิดในสวสองร้อยห้าสิบเสียงมันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่โหวตให้

ที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยนะคะเบื้องต้นเลยนะ
นักข่าวของเราโทรหาสวโทรทุกวันโทรทุกวันเลยนะ คือทั้งโทรเช็คทั้งดูการเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดีย
การให้สัมภาษณ์ด้วย ใช่ค่ะนี่กะจะเอาให้ครบสองร้อยห้าสิบคนเลย
แต่ตอนนี้เท่าที่ได้เนี่ยนะสำหรับคนที่โหวตให้เบื้องต้นมีเก้าคนค่ะ

นายวุฒิพันธ์วิชัยรัฐนายดิเรกฤทธเจนครองธรรม
นายวัลลบตังคณานุรักษ์นายเฉลิมชัยเฟื่องคอน
แล้วก็มีนายอำพลจินดาวัฒนะอันนี้ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ด้วย
นายซากีพิทักษ์คุมพลนายทรงเดชเสมอคำ
นางสาวพัทธาวรามิตรนายรณวริศปริยชัตตระกูล
อันนี้คือเบื้องต้นนะส่วนที่ไม่โหวตให้แน่
ก็อย่างที่เราตามข่าวกันนะคะคุณจเด็ดอินสว่าง
แล้วก็นายกิติศักดิ์รัตนวราหะนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยคือไปออกรายการที่ไหนก็
เราก็จะเห็นนั่นแหละว่าอันนี้ไม่โหวตให้
บรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพครับและประธานวุฒิสภา ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดเสียงเนี่ยงดออกเสียงหมดเลยแต่ต้องย้ำนะคุณผู้ชมบางคนอาจจะไป อืม
รียบเทียบตอนเลือกตั้งหกสอง คือกลุ่มนี้กลุ่มผบเหล่าทัพก็มีการเปลี่ยนตัวแล้ว ค่ะ อ่า

ดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อะดอมหยุดแค่นี้ก่อน

ตำแหน่งที่ดอมพูดมาทั้งหมดอันนี้เป็นสวโดยโดยตำแหน่งนะ
เป็นสวผู้ทรงคุณวุฒิอันนี้คือเป็นอัตโนมัตินะ

ท่านพรเพชรวิชิตชนลชัยครับประธานวุฒิสภา
อันนี้ก็โดยโดยโดยกติกามารยาทนะครับที่จะงดออกเสียงนะ
ก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่ยังรอคำตอบ
ยังไม่ขอออกความคิดเห็นอีกอีกสองร้อยสามสิบสองคนนะคุณผู้ชม ทีนี้ทีนี้สมมตินะมาให้คุณผู้ชมดูอันนี้หน่อย ครับ
ถ้าเกิดว่าแบ่งกลุ่มสวเอาแบ่งเป็นสามกลุ่มหลัก
กลุ่มหลักมีกลุ่มไหนยังไงบ้าง
เป็นสวสายพลเอกประยุทธ์จันโอชา

มีจำนวนมากที่สุดเลยนะคือ๑๑๕เสียง
แล้วก็สวสายพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยมีอยู่ประมาณเก้าสิบเสียง
คืออันนี้ตอนนั้นเป็นคอสชไงพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ก็มีอยู่ไม่เกินสี่สิบห้าเสียงนะคุณผู้ชม
แหละอันนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูจะได้เห็นภาพแบบคร่าว
แต่ว่าหลังจากนี้ไปก็ยังมีเวลา
แล้วเดี๋ยวต้องรอดูท่าทีหลังจากนี้ว่าจะมียังไง
เพราะอย่างน้อยเนี่ยป๊าเสรีเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วไง
อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าก้าวไกลจะไม่ไปคุยกับสว
แต่ผมผมไปคุยกับเพื่อนสวแล้วในบางคน
ครับแล้วที่มาของสวคุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมว่า

คือเป็นโดยตำแหน่งก็คือผู้บัญชาการเหล่าทัพ
เนี่ยหก นอกนั้นอีกห้าสิบมาจากคสชคัดเลือก ใช่ครับ
แล้วก็คณะกรรมการสัญหาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนนั่นเองครับ